คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะเหตุการณ์นี้สะเทือนใจความรู้สึกลูกหลานมากเลย
แล้วก็เอาโกรธอัฐิมานะมาเทเท่ากระดูกทิ้ง
ทีนี้สิ่งที่เขาเอาไปเอาอะไรไปรู้ไหม
ผ้าขาวที่ใช้ห่อพวกอัฐิ

เนี่ยค่ะตอนที่พระลูกวัดพานักข่าวไปเดินดูเนี่ยนะครับ
โอ้โหเห็นภาพเหล่านี้เห็นไหมคะ
ดูสิโกรธบรรจุอัฐิถูกทุบออกมาจากเจดี
ถูกเทออกมารวมกันไปหมดเลย
แล้วขโมยผ้าขาวไปขโมยผ้าห่ออัฐิ

เหตุการณ์นี้เกิดที่วัดบ้านติมรัตนารามนะคะที่อำเภอขุขันจังหวัดศรีสะเกษ
ตอนที่นักข่าวไปถึงพระลูกวัดอย่างพระเสถียรอายุวัฒโก
พาทีมข่าวนี่ไปชี้ให้ดูเลย นี่โยมดูสิ ครับ

ต้นหลวงพ่อคิดว่ามันจะเอาไปทำอะไร ในความใน ใน คิดความในความคิดส่วนตัวครับก็ ยัง ยังยัง
นั่นแหละน่าจะเป็นอย่างนั้นคือมันเอาหลายที่ อืมเนี่ยค่ะทีนี้ก็เลยถามไงถามหลวงพ่อ
หลวงพ่อมันเกิดอะไรขึ้นหลวงพ่อก็เล่าให้ฟังโอ้ย
เช้ามืดเมื่อวานนะนะอาตมากลับจากบินทบาทมา
สังเกตว่าทำไมโกรธบรรจุอัฐิเนี่ยวางเรียงรายอยู่ตรงหน้าเจดี
อืมแล้วทีนี้สงสัยไงพอเข้าไปดูอ้าวเจดีเนี่ย
เป็นรูโบเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ เหมือนกับเอาสว่านเจาะนะคุณภาคภูมิครับ
ทีนี้ค่ะทางด้านหลวงพ่อก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจ
แล้วตอนนั้นที่ชาวบ้านคนในชุมชนรู้นะตกอกตกใจอะ
เรื่องนี้ต้องบอกตรงว่ามันส่งผลกระทบกับความรู้สึกมันสะเทือนใจ
ประเมินค่าไม่ได้ด้วย คือเหมือนเป็นตัวแทนบรรพบุรุษนะคะ
สิ่งสุดท้ายที่อยู่คืออัฐิเหล่านี้แต่ถูกเอามากองรวมกันจนแยกไม่ออกว่าอันไหนคืออัฐิใคร
ครับแล้วก่อนหน้านี้นะชาวบ้านเขาก็บอกว่าเห็นเห็นมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ย
มาจอดแอบอยู่ในมุมอับใกล้กับวัดตรงนี้ น่าจะใช่คนร้ายหรือเปล่า
อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านบอกทีนี้ก็เลยถามหลวงพ่อหลวงพ่อเขาน่าจะเอาไปทำอะไรอะ
ผ้าขาวเงินปากผีเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าน่าจะเอาไปทำพวกศัยศาสตร์
มนต์ดำผ้ายันอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก่อนหน้านี้นะวัดแถวแถวเนี้ย
ก็เคยโดนแบบนี้มาแล้วเหมือนกันทีนี้ทำยังไงอะ
ไม่รู้ว่ากล้องวงจรปิดมีหรือเปล่าหรือว่าจะจับภาพเห็นหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยตามจับตัวคนร้ายด้วยนะคะแล้วตำรวจสภ.ขุขันธ์เนี่ย
ก็กำลังเร่งสืบหาตัวคนร้ายอยู่นะคะ ก็พวกเล่นของนี่แหละใช่ไหม
ก็ดูกล้องวงจรปิดในระแวก ทางเข้าออกวัด ใช่ จะต้องเห็นนั่นแหละ
มีรถคันไหนมีใครเดินทางเข้ามาในช่วงเวลาที่คาดว่าจะก่อเหตุบ้าง